เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิคปราศจากสารเคมีอันตรายดี

วัสดี สวัสดีครับ ค่ะ
ไข่ สดใหม่ ให้เยอะ คิดมาก คิดมาก

รายการเราจะอยู่ไปจนถึงเขาดาวน์ฮะ

อย่าดื่มน้ำแล้วกันพี่ นะฮะเดี๋ยวน้ำลงแล้วไฟดูด เออนะครับไม่ว่าแค่พี่ น้ำ อย่าหิวน้ำนะ

ตากล้องวันนี้คริสต์มาสด้วย เออตากล้องตากล้องออกมาโชว์หน่อยดินิดนึงออกมาหน่อย
เรา อ๋ออีโดม โดมแกแต่งตัวซะเต็มเหนียวขนาดนี้ อ๋ อเดี๋ยว อีโดมมานี่ วันนี้มีงานเลี้ยงไงด้าน ล่าง โดมเดี๋ยวฉันลงไปด้วยงานเลี้ยงเดี๋ยวฉันแวะไปแป๊บนึงแต่กล้องไม่เท่าไหร่แองจี้ก็

ช่วยส่องหน้าแองจี้หน่อยค่ะ เต็มมากเลยค่ะ อันนี้ธีมอะไรครับแองจี้ ธีมเดี๋ยวไปงานแต่งงานพี่

เขาไปตั้งแต่วันนี้แล้วเขาไปเตรียมนอนกันที่นู่นแล้วคุณแม่อากาศเย็น
อ้าวแต่ก่อน เดี๋ยวคุณแม่ก่อนจะไปพี่ผัดไทยมีคนฝากทวงเลยนะคะ
ใช่มีคนมาฝากทวงว่าขอตังค่าสุกี้ด้วย

คุณทัศน์ คุณทัศน์ณตะกั่วทุ่ง

หลายสิบปีมาก ตืดตืดตืดตืด เอา แล้วคุณแม่ไปรู้จักพี่ทัศน์ตอนไหนคะ
เขาไปไปได้กันไปได้กันตอนไหนอะ ไปได้กันตอนไหน ใช่ เจอได้ที่สลิมอา ให้เล่า
มาฝากอะเขาคิดถึงเธอ เมื่อก่อนเขาเคยเลี้ยงกุสุกี้ฉัน

เขาก็เลยเลี้ยงฉันแล้วจนเปิดมาได้สิบสิบปี ไม่ใช่สุกี้ทั่วไปไอ้สุกี้อะไรที่มันดัง ๆ อยู่ตรงอโศกอะ

ร่อยด้วยอร่อยมากเพิ่งไปกินมาเมื่อวานนี้ เต้าหู้ยี้ โอ้อร่อยมากอร่อยน้ำจิ้ม

นี่จากกรณีเมื่อวานนี้ที่คนพูดถึงแพร่ปลา
แล้วก็เราน่าจะพูดว่าเป็นการระบาดภายในประเทศ
กันได้พอสมควรแล้วนะฮะณวันนี้
จริงแล้วเราย้อนกลับไปเมื่อวานนี้เป็นผู้หญิง
อายุหกสิบเจ็ดปีติดโควิดสิบเก้าเนี่ยนะครับ
ผู้ว่าเขาก็สั่งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยลุยฉีดน้ำฆ่าเชื้อ
ตลาดซื้อขายกุ้งแม่น้ำ อย่างที่เราต้องยอมรับว่าครับ
ไอ้ตลาดขายซื้อขายกุ้งแม่น้ำตอนนี้กุ้งแม่น้ำเป็นที่ต้องการของ
คนพอสมควรตรงนี้เขาให้ขายกุ้งแม่น้ำเลย
อย่างแรกจุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยเขาก็บอกว่า
เคสนี้นะครับไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศ
อันดับที่หนึ่งเลยไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศ
โดยวันที่หนึ่งถึงสิบสองธันวาคมเนี่ยเขาขายของนะครับอยู่ที่ตลาด
เขาขายของอยู่ที่ตลาดนั่นแหละวันที่สิบสามเขามีอาการป่วย

ถูกเดี๋ยวเมื่อกี้ขอรูปเมื่อกี้นี่ใหม่

เขาเอาหกสิบเจ็ดปีอาชีพของเขาคือค้าขายปลาเป็นเจ้าของนะฮะ ค่ะ

เริ่มต้นของโควิดมันยังเหมือนเดิม

หลังจากนั้นปุ๊บสิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างคือ
จมูกมันจะไม่ได้กลิ่นเขาใช้เป็นอย่างนั้นเลยฮะ
แล้วก็วันที่สิบสามธันวาคมเขาเข้าการตรวจ

ก็ทำการรักษาต่อที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร

ซึ่งเอาจริงแล้ววันนี้นะครับ

จากการมีกลุ่มผู้เสี่ยงคือหมาย
ถึงคนที่อยู่ใกล้ชิดเขาเนี่ยใช่ว่าผู้เสี่ยงสูงเนี่ย ยี่สิบหกคน คนในครอบครัว ครับ
เป็นคนในครอบครัวเนี่ยเจ็ดคน
พบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่มอีกสามคนแล้วนะ
ในครอบครัวเขา ในครอบครัวสามคนเนี่ยนะครับก็คือแม่พี่สาวแล้วก็น้องสะพ้าย

ส่วนสี่คนไม่พบเชื้ออันนี้คือคนในบ้านก่อน
ในแพร่ปลาของผู้ป่วย นะครับ ในแพร่ปลาของผู้ป่วยเนี่ยสัญชาติอีกหนึ่งคนไม่พบเชื้อ
แล้วก็มีคนพม่าหรือเมียนมาร์เนี่ยสองคน
เรากำลังรอผลการตรวจว่าจะเป็นยังไง
อันนี้คือสิ่งเอาในครอบครัวก่อน
ปรากฏในครอบครัวเจอแล้วสามนะครับ
แล้วก็กลุ่มเสี่ยงในโรงพยาบาลเอกชนแปดคน
ที่วันนี้เขาไปเช็คกันเนี่ยไม่เจอ
เพราะฉะนั้นจะต้องเริ่มไล่แล้ว
ไปตรวจแรงงานในตลาดกุ้งแปดคน
เป็นชาวไทยบ้างเมียนมาร์บ้างนะครับ

ส่วนแรงงานในตลาดตลาดทะเลไทย
ซึ่งแน่นอนมันจะต้องมีคนพลุกพล่านอยู่แล้ว ถูก เลย
แป๊บนึงตอนนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินดำเนินการ
ขณะที่กลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำเนี่ย
อีกหนึ่งร้อยสามสิบเก้าคนนะฮะ

ก็ต้องไปไป recheck recheck recheck recheck อย่างนี้

วันนี้นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะกล่าว
ว่าไอ้การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของเจ้าของแพปลาเนี่ย นะฮะเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นการเล็ดลอดโดยมีข้อสันนิษฐานว่าอาจจะติดเชื้อจากการสัมผัสแรงงานต่างด้าว เพราะตรงตลาดปลาเนี่ยพม่าเยอะ เราต้องยอมรับ ฮะ อืมครับ
หรือเปล่าวันนี้รัฐมนตรีหนูก็บอกว่าคุมได้ ยังคุมได้แล้วก็ยังได้กำชับให้อธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ยต้องปิดเคสนี้ให้ได้ด้วยพร้อมสรุปที่มาของการติดเชื้อวันนี้คือคนไทยทั้งประเทศเขาอยากจะรู้ว่าเพราะอันเนี้ยเราปฏิเสธไม่ได้ อันนี้คือการแพร่เชื้อในประเทศถูกต้องไหมฮะ และไม่ได้อยู่ใน state quarantine คุมได้นะ ครับ ถูกค่ะ
อีกอาทิตย์หนึ่งอีกสิบวันสิบกว่าวันมันจะเข้าปีใหม่แล้วอะ
ตอนนี้จะทำยังไงไม่ให้ประชาชนเกิดความกังวลในช่วงเทศกาลปีใหม่
ขณะเดียวกันวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
ก็ไปยังไปติดตามที่หน้าตลาดกุ้งจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย

วันนี้เขาปิดไม่ใช่เหรอคะ ปิดเลยเขาบอกเงียบเหงาเลยนะฮะ
ไม่มีคนเข้ามาทำงาน แล้วก็มีการขึ้นป้ายว่า ครับผม
ปิดหนึ่งวันบิ๊กกรีนิ่งพร้อมกันนี้ในตลาดกุ้งเอง
อย่างที่บอกว่ามันมีแรงงานเมียนมาร์ออกมาช่วยกันทำความสะอาดพื้น
ถนนนะฮะส่วนแรงงานที่ไม่ได้ทำงานเนี่ย
ก็พักอาศัยอยู่ด้านหลังของตลาดกุ้ง
ส่วนผู้ที่ขับรถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ย
หน้าตลาดกุ้งเผยว่าพอทราบว่ามีคนติดเชื้อโควิดปุ๊บ

คนกลัว คนกลัวเพราะหากไม่ทำ กลัว
อย่างแรกคือพวกเขาหาเช้ากินค่ำเขาก็ไม่มีรายได้
แต่พอโควิดกลับมาแบบนี้รายได้ก็หาย

วันนี้คือพ่อค้าแม่ขายแถวนั้นก็แบบว่า

วันนี้สังเกตกุ้งแม่น้ำในกรุงเทพแทบจะไม่มีเลย

ก็คือคนรับประทานน้อยลง
เย็นมาจากห้องเย็นนะครับผมตรงนี้นะฮะก็
แต่เห็นเขตนู้นเขาเข้มงวดมากนะคุณแม่
เขาบอกว่าถ้าเกิดใครไม่ใส่หน้ากากเนี่ยจับเลยนะตำรวจจับเลยนะ

ถ้าไม่ใส่ห้ามเข้าเลยห้ามเลย

ซุปเปอร์ญี่ปุ่นห้ามเด็ดขาด

เขาก็แบบพยายามดูไทม์ลงไทม์ไลน์กันอะ
ก็พยายามดูอย่างที่ออกมาว่าเฮ้ยแปลกอยู่อย่างหนึ่ง

แต่วันนี้สันนิษฐานเบื้องต้นเลยจริงเนี่ย

ประมงเนี่ยเขาก็ต้องไปจับโปรงจับบางเขาถูกต้องไหม

แต่มันก็มีเอาจริงเราก็คิดว่ามีทางเดียวที่จะติดได้นะ

ขนาดคนไทยยังลักลอบเข้าทางธรรมชาติได้เลย

คุณแม่สมมุติถ้าเกิดตามสมมติฐานที่ รัฐมนตรีหนูบอกว่า
ถ้าเกิดเป็นติดจากคนที่ทำงานที่นั่นอะไรอย่างนี้

ก็เป็นไปได้ว่ามีการลักลอบเข้ามา แล้ว

เพราะว่าพม่าตอนนี้พม่าพม่าเนี่ยเอาไง

มันดาเลเนี่ยเธอยังไม่เคยไปมันดาเลใช่ไหม

มันดาเลเนี่ยจากที่แบบว่ารถมันเป็นเมืองเศรษฐกิจอีกอันหนึ่ง
เขาบอกว่าโอ้โหถนนนี่คือ

ล้างเลย ไม่มีรถอะคือล็อกดาวน์จริง

ย่างกุ้งยิ่งล็อกดาวน์ย่างกุ้งนี่ถือว่าเป็นเมืองรถติดนะฮะ

เขาบอกย่างกุ้งเองอะก็

พูดถึงก็ดีเขาก็ยอมให้ความร่วมมือล็อกเหมือนกันนะ

แต่เขาบอกว่าไอ้คนที่หาเช้ากินค่ำที่จะต้องหาเงินทุกวัน

ทุกวันเขามาเอาสามวันละสามร้อยห้าร้อยถูกต้องไหม
เขาก็ต้องดิ้นลนยังไงเพื่อที่เขาจะมีกิน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาหนีเข้ามาได้ก็คือตามตะเข็บชายแดน
เพื่อที่จะโอเคประเทศไทยของเราไม่ได้ล็อกดาวน์
เขาถึงจะต้องมาทำมาหากินในประเทศไทยเรา
แต่วันนี้เขาเข้ามายังไงเราก็ยังไม่รู้อีก
อาจจะเป็นไปได้ที่จะเข้ามาทางธรรมชาติ

อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นลูกเรือประมง
ที่ออกไปทีเกือบเดือนสองเดือนสามเดือน
แล้วก็อาจจะไปเจอกันแบบว่ากลางทงทะเลก็ติดมา
แม่สายยังเข้ามาได้เลยนับภาษาอะไรอะ
แม่สายยังมีแล้วยังพวกเขาต้องรู้ภูมิประเทศมากกว่าเราอีก

อย่างที่คุณหนุ่มกัญชัยเขาพูดเสมอว่าจากแม่สายเนี่ยไล่ไป
จบที่ละนองจากแม่สายไล่ไปจบที่ละนองเนี่ย
เส้นแบ่งเขตของเราเนี่ยสองพันกิโลนะฮะ
เพราะฉะนั้นไอ้สองพันกิโลเขาจะเข้าตรงเมตรไหนก็ได้หรือเปล่า อืม

ไปเที่ยวทางทางเหนือเขาก็บอกเนี่ย
เขาก็ชี้ให้ดูมีเดินเท้าได้นะ
ครับผมถ้าเกิดไม่เฝ้าทหารไทยบอกนะ

ขอให้รัฐบาลเราเนี่ยแหละคุมอยู่

ประเทศอย่างอังกงกิจเขาขึ้นเทียร์สามแล้ว

เปิดเฉพาะโรงพยาบาลเท่านั้นนะคุณแม่

ตอนนี้คืออะไรต่างไม่ได้เปิดนะ

หรือของร้านยาหรือแม้แต่โรงพยาบาลเท่านั้นที่เปิด

ญี่ปุ่นก็หนักญี่ปุ่นก็เงียบเลย
ดูรูปที่กรุงโตเกียวก็เงียบเลย

เช้านี้กันบ้างดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ

สำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพนั่นเองนะครับ
กองจัดการคุณภาพอากาศแล้วก็เสี่ยงนะครับ

เผยผลการตรวจวัดฝุ่นละอองนะขนาดไม่เกินนะครับผม
พบว่าไม่เกินค่ามาตรฐานทุกพื้นที่ที่มีการตรวจวัดนั่นเองนะครับ
แล้วก็คุณภาพอากาศส่วนใหญ่อยู่ในระดับที่ดีนะครับ
ขณะเดียวกันครับในโลกทวิตเตอร์ฮะชาวชาวเน็ตเนี่ย
ต่างผุดแฮชแท็กเลื่อนเขาชนไก่เถอะ
เพื่อแสดงความเป็นห่วงนักศึกษาวิชาทหารหรือว่ารอดอนะครับ
ที่กำลังจะต้องเข้าค่ายเขาชนไก่นะครับ
เนื่องจากการเข้าค่ายดังกล่าวคุณภาพชีวิตค่อนข้างเสี่ยง
ท่ามกลางโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้นะครับ
ยังต้องเจอกับเรื่องนอนกลางดินกินกลางทรายนะครับ
การรวมตัวฝึกหลายร้อยคนนะครับเรื่องความสะอาดอีกนะครับ
ที่คงเนี่ยไม่ได้มีการล้างมือหรือว่าอาบน้ำกันบ่อย
ถาดอาหารก็ต้องใช้กันซ้ำนะครับ
เลยคิดว่าควรเลื่อนออกไปเพื่อความปลอดภัยนั่นเอง
นอกจากนี้ฮะการฝึกต่างเนี่ยก็ยังต้องเจอฝุ่นคละคลุ้งนะครับ
เช่นการฝึกซ้อมลุกรับในสนามนะครับผม
ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพของนักศึกษาวิชาทหารก็เป็นได้ครับ

เราอาบน้ำเนี่ยบางทีไม่ให้อาบเลย ไม่ให้อาบเซฟ เขาให้ฝึกความอดทน ไม่แต่เขาไม่ให้อาบ เขาให้ฝึกความอดทน เจ็ดวัน มันเยอะไปไหม คุณแม่ฝึกความอดทน
นี่ไงดูสิเนี่ยดูสิดูดูดูดูเนี่ย แล้วตอนนอนนี่คือการกินกลางทรายจริงๆนะครับรองเท้า

ยังถอดไม่ได้ ไม่ได้เลย เขาเขาฝึกว่าถ้าเราไปเกิดเราไปเป็นเชลยไง เราจะต้อง ถูกต้อง
เอาตัวรอดยังไงให้อยู่ มันต้องฝึกการแบบว่าอ่าก็คือ
ด้วยวิธีการโผล่ก็คือจะมีคานต่ำ

หวานค่าศึกการตั้งรับการกางเต็นต์โอ้โหมีหมด

ทำให้เราได้รู้สึกว่าการเป็นทหารบางทีก็ดีเหมือนกัน
เขาบอกบางคนทนไม่ได้นี่น้ำตาแตกเลยนะ

โดยเฉพาะอย่างพวกหนูก็จะเก่งเรื่องการดำรงชีพในป่า
คือการฆ่าปลาปรุงอาหาร

เธอชอบเพราะว่าต้องไปเอาแบบดงเอาดินมาหุงกับข้าว
เราเหมือนเราไปเดจังกึมไงประยุกต์ของในในป่า

เกือบจะเข้าผิดแต่ครูฝึกแบบอืม

คะว่าตอบรับไหมคะว่าจะจะเลื่อนไปก่อนหรือว่ายังยังต้องฝึกเรา
อันนี้คือยังยังไม่ได้ตอบรับ ยังไม่ได้ตอบรับ

หมูมากคือแบบไม่คงเบรก

ไม่มีฝุ่นมันหายใจต่างกันเนอะจริง

โอ้โหแบบเหมือน

ก กระทุ้งคอ

น้องมันรู้สึกจริงแม่

ปลิวว่อนไปหมดเลย
เอ้าใครใครมาจากไหน

สวนสมเด็จที่แถวนนบุรีอะค่ะ
ใกล้ใกล้กับรถนี่ขนาดว่า
นักงานเก็บกวาดได้เป็นถุงเลยนะ

บอกว่าพบเห็นที่แยกสวนสมเด็จนะคะ

งหมดเนี่ยถูกตัดด้วยนะตัดขาดครึ่งใบ
ค่ะส่วนที่เหลือเนี่ยนะคะเป็นส่วนไหม
เลขสลากกับวันที่ออกสลากเท่า
นั้นซึ่งลอตเตอรี่ที่พบเนี่ยเป็น
ของงวดวันที่สองพคก็

ศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ
นางจำปาพิมพ์สิงอายุสี่สิบแปดปีเจ้า

เกร็ดบอกว่าอย่างนี้ค่ะตน

เก็บกวาดไปจำนวน สองถึงสาม

จะไม่หมดนะส่วนนายพีนะ

หน้าร้านก็มีลอตเตอรี่ปิวเกลื่อนไปหมด

คือว่ามันกระจัดกระจายไปหมดก็ให้ลูกน้องเก็บกวาด

ก็ไม่รู้ว่าจะมาจากไหนลอตเตอรี่เหล่านี้นะคะ
แต่เดาว่าน่าจะมาจากรถเก็บขยะ
หรือรถรับซื้อของเก่าที่ทำตกเอาไว้นะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่
เอารถดูดฝุ่นเนี่ยนะคะไปเก็บกวาดเร่งด่วนเลยนะคะ
ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าตอนนี้ลอตเตอรี่เหล่านี้มาจากไหน
ก็มีที่เดียวค่ะต้องตรวจสอบดูจากกล้องวงจรปิด
ครับผมผ่านมาหลายเดือนผ่านมาหลายเดือนแล้วไม่มีผล
อันนั้นกลางปีแล้วไม่มีผลแล้วเขาตัดครึ่งใบแล้วด้วย

ที่เขาอาจจะเอาไปบริจาคที่วัดบางวัด

ใช่ทำเป็นต่างดอกมงดอกไม้ประดงประดิษ

เสร็จแล้วรถขยะทำหล่นเหรอเป็นไปได้เหรอ
เป็นไปได้หมด แต่ถ้าอยู่ในรถขยะใหญ่เปียกแล้วนะ
แต่ถ้ากระดาษเขาจะแยกไว้พี่ผัด อ่าฮะ อ๋อ อัปเดตละ อัปเด

นะครับกองสลากเขาแจ้งเหตุลอตเตอรี่เนี่ย

แล้วอยู่ในระหว่างนำไปทำลาย

เนี่ยทำไมถึงถูกตัดครึ่งนับหมื่น

ดูสิเต็มแล้วก็ปิวว่อนเกลื่อนแถวถนนติวานนท์เลย
ไปตรวจสอบพบว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลดังกล่าวเนี่ยเป็นสลากที่สำนักงานได้มีการสั่งพิมพ์ไว้ล่วงหน้า
เพื่ออะไรเพื่อเตรียมจำหน่ายและออกรางวัล
แต่ต่อมาเนี่ยได้มีการยกเลิกการจำหน่ายลอตเตอรี่งวดดังกล่าว
โควิดไงอ๋อคุณจำได้ไหมอ๋อใช่ใช่

เขาก็บอกว่าตอนนั้นก็ยกเลิกการจำหน่ายลอตเตอรี่งวดดังกล่าว
เนื่องจากขณะนั้นประเทศไทยเกิดการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดตอนนั้นคือ
สลากกินแบ่งไปทั้งหมดตอนนั้นเรายกเลิกกันไปสามงวดนะฮะ
ปีนี้เรายกเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เราเคยยกเลิกหวยไหมล่ะ

เรายกเลิกกันไปสิบหกเมษาสองพฤษภาสิบหกพฤษภานะครับ
พร้อมกับนำสลากงวดวันที่๑เมษาไปออกรางวัลวันที่สิบหกพฤษภาแทน
ก็คือในส่วนของสลากที่พิมพ์ล่วงหน้าไปแล้วนะ
สำนักงานก็ได้มีการทำลายนะฮะในเบื้องต้นโดยทันที
คือเมื่อมันขายไม่ได้ปุ๊บเพราะเวลาก่อนที่เขาจะขายสลากเขาจะต้องพิมพ์ไว้ก่อน
อ่าใช่ เมื่อมันขายไม่ได้ปุ๊บเขาก็ต้อง

ครับเขาบอกว่ามันเกิดกระสอบบรรจุสลากหนึ่งกระสอบเนี่ย
หล่นมาระหว่างที่ขนย้ายจนกระจัดกระจายไปทั่วเนี่ยแหละ

ซึ่งสั่งให้ทางบริษัทที่นำสลากไปทำลายเนี่ย
ได้เร่งแก้ปัญหาพร้อมกับชดเชยความเสียหายกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
นะครับเขาว่างั้นเช่นเทศบาลพนักงานทำความสะอาดนอกจากนี้
ในส่วนของผู้ที่เก็บสลากที่กระจายอยู่เต็มท้องถนนเนี่ย
ก็ไม่ได้มีผลอะไรก็ไม่สามารถนำไปขึ้นรางวัลอะไรใดได้
เพราะงวดดังเก่าไม่มีการขายสลากกินแบ่งรัฐบาล

แต่ถ้าเกิดเป็นงวดสามสิบธันวาที่ถึงนี่แหละไม่เหลือหรอกแม่
โอ้โหฉันจะไปด้วย ครับผมนะฮะตามติดเลยล่ะ เอออยากไปอยากไปเอาสักใบ
นะคะเบรกหน้ารอคุณแม่เลย เบรกหน้านะฮะ อารมณ์ดีบอก นายกอารมณ์ดี นายกทันสมัยใช่ไหม
ทันสมัย ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขา

ครับผม ถ้าเขาจะรักอะไรนะยืนเฉยๆเขาก็รัก ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ กลับมาฮะ วิญญาณวันนี้มีเรื่องที่ควรพูดถึง ครับผม
รักยืนเฉยเขาก็รัก

น้องก็เคยถามฉันเคยถามน้องแล้วหนูหนูพี่ใช้เพลงหนู

หนูอยากให้คนเอาตอนที่ท่านนายกพูดเนี่ย

สรุปแล้วใครเป็นคนฟังนายกหรือลูกนายกฟังก่อน

คือเอาง่ายวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อย่างที่เราบอกกันนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมเนี่ย
เขาเป็นพิธีนะครับลงเสาเอกบ้านมั่นคง
สหเคหสถานบ้านมั่นคงชุมชนวัดรังสิตจำกัดเนี่ยนะครับ
วันนี้นายกก็เยี่ยมชมนิทรรศการการพัฒนาที่อยู่อาศัย ชุมชนริมคลองเปรมประชากร นะ อืมค่ะ
พร้อมกับกล่าวกับนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิต
วันนี้นักศึกษาเยอะ ที่นำชมนิทรรศการตอนหนึ่งว่า ฮะ
นักศึกษาเนี่ยทำประโยชน์ให้กับประเทศ
และขอให้ทำความเข้าใจกับชุมชนว่า
ถ้าไม่ทำแบบนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
ทุกอย่างต้องร่วมมือกันทั้งคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่
ปรากฏจากนั้นปุ๊บนายกก็ได้มอบสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุเนี่ย
ตรงนั้นทั้งหมดยี่สิบสองไร่นะฮะสามสิบหกตารางวา
ให้แก่ประธานแล้วก็กรรมการสหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงชุมชนวัดรังสิตจำกัดเนี่ย
ก็มอบใบอนุญาตก่อสร้างของสหกร
ก่อนจะทำพิธีลงเสาเอกพร้อมกับกล่าวช่วงหนึ่งอารมณ์ดีว่า
นี่มีอยู่เพลงหนึ่งที่เคยฟังแล้วก็ฮิตติดอันดับอยู่ที่เขาบอกว่า
ถ้าเราจะรักกันอยู่ที่ไหนก็จะรักใช่ไหม

โดยคนแหมเด็กก็บอกนายกพูดผิดแล้วเหรอมั้ง

คนก็เลยตะโกนถ้าเขาจะรัก
เออนะครับก็บอกก็เลยแบบมีพูดว่าถ้าเขาจะรักนายกจะพูดว่าอ๋อ
ชื่อเพลงถ้าเขาจะรักยืนเฉยเขาก็รัก
ถ้าเราเริ่มเกลียดตั้งแต่แรกมันก็ไม่ได้

สดกันสัก ตื่นเต้นนะฉันตื่นเต้น

จริง ซึ่งนายกก็เปิดเผยด้วยนะฮะว่าขอบคุณเด็กนักเรียนนักศึกษา
ขอให้ฟังเพลงขอให้เด็กให้ฟังเด็กเขาเยอะ
แล้วเด็กก็ฟังผู้ใหญ่พูดด้วย นายกขอให้ฟังเด็กกันเยอะ อ่า
แล้วเด็กเนี่ยก็ควรจะฟังผู้ใหญ่พูดด้วยวันนี้ท่านรักผมผมก็รักท่าน
ท่านไม่รักผมผมก็รักท่าน นายกว่าท่านรักผมผมก็รักท่าน
ท่านไม่รักผมผมก็รักท่าน นะ ไม่เคยน้อยใจ ใครจะว่าอะไรก็ว่าไป นี่เป็นแรปได้เลย เนี่ย ครับผม
วันนี้มีความสุขที่ได้เจอทุกคนนึกว่าพี่เบิร์ต นึกว่าพี่เบิร์ตนั่น
ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก เขาก็รักเขาก็รักเขาก็รักเขาก็รักรักรัก
สายตาไม่น่าเผลอไปดูในไลฟ์สดเลยแม่ ตรงข้ามกับที่ท่านพูดหมดเลย ว่าไง พักก่อน
ที่ก็ขยันดูแล้วกัน ไม่สายตากวาดไปเจอไง แองจี้ต้องหยุด นี่ไงนายกเขาก็บอกว่า
วันนี้ท่านรักผมผมก็รักท่านเน้นอีกทีหนึ่งท่านไม่รักผมผมก็รักท่าน ยัง
ไม่เคยน้อยใจใครจะว่าอะไรก็ว่าไป วันนี้มีความสุขที่ได้เจอทุกคนนะ
แต่ท่านดูผอมลงหน่อยนะ หรือใส่สีเข้มไม่รู้นะดูท่านผอมลง
หากเขาจะรัก ติ๊กต๊อกมาแน่พี่ว่า นะครับเร็วๆนี้
ถ้าคนไม่รักล่ะต้องทำอะไรก็ไม่รักอยู่ดีถูกป่
ไม่รักก็เดินเซ ก็เขาบอกเขาก็รักไงใครไม่รักเขาเขาก็รักไง ถูก
ถูกต้องคุณแม่คือยังไงยังไงท่านก็ยืนที่พื้นที่ว่ารัก
จริงเหรอคุณแม่ถ้าเกิดทำอะไรท่านก็จะรักเหรอ?
ท่านว่า แองจี้อย่าถามจี้สิเดี๋ยวก็เดินเซสิครับ
เดินเซ เดินเซ เดินเซ ยืดอกสิครับยืดอก แล้วสักพักก็ก้มต่ำสิครับ ครับผม โอ้โฮ นะครับ
เรามานี่กันหน่อยเด็กสิบสี่ภาวะเฮ้ยวิญโยวิญญาณ
วิญญา วิญญา วิญญาณเนี่ย ข้างบ้าน แล้วอยู่ดีคืออะไรวะเพิ่งมาจำได้ว่าเพิ่งตายนี่หว่า
เป็นป้าที่เพิ่งเสียชีวิตนะครับผมวันนี้ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บ้านเลขที่
หมู่เจ็ดจังหวัดอ่างทองซึ่งเป็นร้านขายของชำภายในหมู่บ้าน
นางบุญน้อมนะครับช่างบรรจงครับแล้วก็น้องแบงค์
เด็กชายวัยสิบสี่ปีครับได้เปิดเผยถึงเรื่องราว

ขณะที่ลูกชายกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ภายในบ้านเนี่ย
ก็ได้ยินเสียงหมาเห่าบริเวณข้างบ้านครับ
จึงลุกออกไปดูแล้วก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มนะฮะ
คล้ายคนยืนอยู่ข้างบ้านเมื่อเห็นดังกล่าวก็รีบวิ่งออกมา
ก่อนจะโทรตามนะนายสุทัศน์ให้เข้ามาช่วย
เพราะเกรงว่าจะเป็นขโมยเข้ามาในบ้านนั่นเองครับ
เมื่อนายสุทัศน์มาถึงนะฮะเงาดังกล่าวเนี่ย
ก็ยังอยู่บริเวณข้างรั้วครับพบเป็นเงาดำชายคนหนึ่งนะฮะ
อยู่ข้างรั้วแต่มีหน้าตาหม่นหมองครับ
แล้วก็มีเลือดติดอยู่บริเวณที่เสื้อผ้านั่นเอง
ก่อนจะจำได้ว่าคนที่เห็นเนี่ยคือในแชมป์ครับ
หรือว่านายสมศักดิ์อายุ ยี่สิบห้า ปีที่เพิ่งเกิดอุบัติเหตุ
รถชนเสียชีวิตครับแต่พอหันกลับไปอีกที
ปรากฏว่าเหงาได้หายไปแล้วฮะ
จึงสอบถามคนรู้จักแล้วก็แจ้งไปยัง
ภรรยาของนายแชมป์ว่าวิญญาณของนายแชมป์เนี่ย
ยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ
ให้มาเชิญวิญญาณกลับไปด้วยนะครับ
ด้านภรรยาของนายแชมป์ก็กล่าวอีกว่า
สามีของตนเนี่ยขับรถจักรยานยนต์เนี่ยชนนะครับผม
กับรถอีกคันหนึ่งที่ถนนทางเข้าบ้านทุ่งแคครับ

กระทั่งวันที่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมา

ทางญาติญาติเนี่ยจึงนำศพมาเนี่ยมาตั้งไว้ที่บ้าน

แล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยก็มีคนเห็นวิญญาณแชมป์เนี่ย
ไปอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุแล้วก็บ้านของน้องแบงค์
ซึ่งตนก็ได้ทำพิธีเชิญวิญญาณให้กลับมาที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ

นี่ก็เป็นเรื่องราวขนหัวลุกนะฮะ

จำได้ว่าเป็นคนข้างบ้านนั่นเอง

พิสูจน์เนี่ยพบว่าน่าสงสารมากคือทุกคนสลดเลยล่ะค่ะ
เพราะว่าพยูนตัวนี้มีลูกน้อยอยู่ในท้องด้วย
สร้างความสะเทือนใจให้กับเจ้าหน้าที่มากเบื้องต้นเจ้าหน้าที่นะคะ
ก็บอกเลยนะคะว่าเขาเก็บชิ้นเนื้อไปพิสูจน์เนี่ยเป็นสาเหตุการตายเนี่ย
คือทำให้ตายไม่ได้ตายเองแน่นะคะก่อนที่จะเอาน้องไปไปฝังเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าคาดว่าจงใจทำให้ตายแล้วบาดแผลเป็นของมีคม
คือแทงเข้าไปเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อ
แทงเข้าไปเพื่อให้พยูนตัวเนี้ยมีน้ำตาอุ้ย

เอาน้ำตาพยูนก่อนข้อหนึ่งข้อสอง ข้อสองเก็บเขี้ยวไป กำลังหาข้อมูลอยู่ อ่า
เอาสองอย่างนี่แหละก็ไม่ทำมูเตลู
จริงด้วยกำลังหาข้อมูลเปิดหาข้อมูลอยู่ว่า เอาไปทำมูเตลูเขาว่า
เหมือนกับเอาไปทำหัวแหวนเหมือนหัวงาช้างอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็มีความเชื่อกันนะคะว่าสามารถที่จะเพิ่มเมตตามหานิยมนะ
แต่คนส่วนหนึ่งเอาไปทำยาโป๊นะแล้วก็เชื่อว่ารักษาโรคมะเร็งได้
ทั้งที่แพทย์ออกมายืนยันแล้วว่ารักษามะเร็งไม่ได้
ไปทำน้องไปทำน้องแต่ที่สำคัญคือน้องมีลูกอยู่ในท้องด้วย
ก็ได้ลูกอ่อนก็คือตายท้องกลมไง มันก็หายาก โอ้ยลูก
สองชีวิตเลยอะ โอ้เห็นแล้วสงสารเนี่ยตัดเขี้ยวไปเรียบร้อยแล้ว
สงสารเนอะ แล้วพยูนเป็นสัตว์สงวนแล้วไม่ใช่เหรอเธอ อ่าฮะ
มันสงบคนก็ไม่สนใจเขาก็ฆ่ากันอยู่ดีอะ
เพราะว่าราคาที่ได้มันคงจะสูงเมื่อก่อนเมื่อก่อนคงเนี่ยดูเป็นลูกน้อย
ที่เอาออกมาจากท้องนี่ไง เนี่ย เนี่ย โอ้โหนี่ยังอยู่ในรกอยู่เลยอะ
สงสารเนอะสงสาร แต่มันก็หายากเมื่อก่อนมันมีเยอะใช่ไหม
เมื่อก่อนเยอะ มากมด ใช่ แต่ตอนนี้เหลือ น้อยมากแล้ว เมื่อก่อนเยอะ ค่ะ ใช่ เยอ
เหลือน้อยเพราะว่าคือเขาเนี่ยไม่มีที่อยู่
ที่อยู่มีแต่เขาเป็นคนกินย่าย่าที่อยู่ใต้ท้องทะเลค่ะ
ทีนี้เนี่ย ตัวอาหารมันหายแล้วก็ด้วยด้วยเขาเรียกว่าอุณหภูมิน้ำที่เปลี่ยนไปเนี่ย ตัวอาหาร
ย่าชนิดนี้บางทีเนี่ยมันไม่เติบโตเหมือนเดิม
น้องก็เก็บกินไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะบวกกับอีกเรื่องก็คือนี่แหละถูกล่า
แล้วอีกอย่างคือเขาเป็นคล้ายกับว่าการท้องของเขาเนี่ยไม่ได้แบบออกเป็นคลอกเยอะไง
ออกครั้งละตัว ตัวเพราะเขาเลี้ยงลูกด้วยนมเคยเห็น
เคยเห็นคลิปไหมคะเขาไหว้อยู่แล้วลูกก็ลูกไปอยู่แล้วก็ดูดนมดูดนมแม่อย่างนี้

ใช่เป็นเป็นคลิปจริงดูดแม่ลอยไปด้วยกันเงี้ยเอ็นดูมากเลยเธอ แม่ลูกมัน นะฮะ
ล่าสุดวันนี้คุณอนุทินเขาพูดมาขออนุญาตตัดไปที่โควิดสักนิดนึงนะครับ
ก็รู้ต้นตอมาแล้วล่ะวันนี้คุณอนุทินกล่าวว่าน่าจะมาจากแรงงานต่างด้าวนะครับ
มากกว่าตามที่อธิบดีกรมควบคุมโรครายงานเพราะคนที่อยู่ในเรือประมงเนี่ย
เราก็ไม่รู้ว่าเขาป้องกันกันยังไงอันนี้คือแน่นอนแล้วค่อนข้างจะ
ค่อนข้างจะชัวร์แล้วล่ะว่าน่าจะมาจากเรือประมงนะครับ
แล้วเมื่อเรียกตัวมาสอบสวนแล้วคุณอนุทินก็บอกว่าจะให้ข้อมูล
เราก็ต้องเอาโทรศัพท์ของเขาเนี่ยมาดูข้อมูลเพื่อยืนยันตรวจสอบว่าเขาอยู่ที่ไหน
ไปที่ไหนกันบ้างนะครับอย่างกรณีนี้ถ้ามาจากท่าขี้เหล็กเราก็จะตรวจสอบได้ว่าต้นตอนมาจากไหน
ถูกต้องไหมอย่างไรก็ดีก็ต้องติดตามไปอันนี้คือค่อนข้างจะด่วน
ว่าน่าจะมาจากเรือประมงนะฮะ
ต้องอย่างนั้นแหละเนาะเพราะจะทำมาหากินอยู่ในวงเดียวกัน
เดี๋ยวนี้ดาราเขาบอกว่าจะวัดกันดังไม่ดังอะให้ดูว่าคนไหนลงทุนอะไรเนาะ
อย่างคริสสิงโตนี่เขาแรปตึกเลยเห็นไหมล่ะ แรปตึกแกรมมี่เลย ถูกหมด
ก็จัดเต็ม happy birthday แบบจัดเต็มแบบแรปตึกที่เมืองจีนเลย

บางคนไปซื้อดงซื้อดาวกันด้วยเนาะ

ตายที่มาซื้อโฆษณาพี่มาพี่อัดมาทั้งวันนะ

แน่นอนว่าอย่างน้องไม้จบเรื่องราวร้ายๆกันไปนะฮะ

อย่างที่บอกพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเกิดของน้องไม้แล้ว

ล่าสุดเนี่ยแฟนคลับชาวจีนได้ทำเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่เลยฮะ

โอ้โหแต่ละคนแต่นี้น้องดาราต้องเป็นอย่างนี้จริง

ด้วยการทำโปรเจกต์วันเกิดอย่างอลังการที่ห้างสรรพสินค้านะ
อินโชซิตี้ครับอินโชซิตี้คุณดู

ซึ่งเป็นห้างใหญ่ที่ติดหนึ่งในสามของประเทศจีน
โอ้โห อลังการมาก อลังการมากเลย
ห้างเขาสิ นะถ้าบ้านเราก็น่าจะเป็นเวิร์

มันเป็นเมืองเลยเห็นป่ะมันเป็นเมืองเมืองอย่างนี้
เขาบอกว่าเดินสามวันไม่หมดอะห้างเนี้ย
อันนี้คือหนึ่งบล็อกกับแม่นึกออกป่ะ แล้วเขาแบ่งไปถูก
หนึ่งในสามของประเทศจีนหน้าจอเนี่ยแสดงไฟดิจิทัลสามสิบแปดด้านสามร้อยหกสิบองศา
พื้นที่เอาง่าย พื้นที่การแสดงภาพเนี่ยหนึ่งแสนห้าหมื่นตารางเมตรฮะ

สุดยอดเท่าไหร่เนี่ย อยู่ไกลไหมคุณแม่สมมติอยู่นี่เห็น คนสองคนอยู่ไกลสองกิโลเมตรกว่ามองเห็น

ด้านไม้เองก็โพสต์ภาพโปรเจกต์ของตัวเอง
พร้อมแคปชั่นว่าวันเกิดปีนี้เขินเลย

ชอบมากเหมือนกับตัวเองเป็นยักษ์ตัวใหญ่

ได้ทั้งปีรู้สึกจะกลับไม้จะกลับหลังปีใหม่

แล้วมีใครอีกวะไบท์วินยังได้อยู่ไหม
ก็ได้อยู่ค่ะ แต่ไบร์ทวินยังไม่มีคนทุ่มขนาดนี้ถูกต้อง

ใช่ ยังไม่ตอนนี้อะ แม่แม่

เขาก็มีแล้วมีใครแต่ไอ้คิดสิงโตมีแล้วถูกต้องไหม

กราฟมิวมาแรงไหมอ่ามิวกราฟก็แรงใครอีกมีใครอีก
เขาก็มี เตนิวแล้วใครอีก
เนี่ยวันนี้หนูแต่งแต่ง cover น้องพีพีนะ เนี่ยเห็นไหม พีพี
ละครวายของยงใช่ไหม ของคุณยงใช่ไหม อ๋อปีหน้าคอวาย รักด้วยหัวใจไง
ทำไมฮะปีหน้าละครวายทั้งหมดวายอย่างเดียวนะ
หกสิบเรื่อง โอ้โห หกสิบเรื่องแม่แฟนคลับดูกันเพลินเลยอะ
เสียวเลยอะ เสียวแทน ละครวายอะ ละครวายอะหกสิบหรือห้าสิบกว่า
ถ้าสมมุติยังไม่รวมที่อันนี้คือห้าสิบกว่าเนี่ยเปิดแน่แล้ว
พวกที่กำลังเตรียมโปรเจกต์เตรียมเตรียมรวมแล้วหกสิบเรื่องสรุป
มันจะมีแต่ผู้ชายกับผู้ชายแม่เห็นไหม
แสดงว่าได้รับความนิยม มันมันเรื่องของกระแสความเราอะ
อย่างคุณแม่ต้องขอช่วงชิงสักส่วนหนึ่งคุณแม่ก็ต้องเอาคู่กับพี่หนุ่มไปแหละ
เป็นเป็นซีรีส์วายวินเทจแนวจากวง
ขาวายคอวายอะเอาจริงปีหน้าคุณจะแบบว่าเต็มเหนียวได้เลยจริง
ห้าสิบกว่าเรื่องตอนนี้ที่เห็นมาแล้วอะ

แต่จริงนะวายเนี่ยดูได้ทั้งชายและหญิงด้วย
คุณดูไหม แต่ฉันดูไม่ได้ ดูเพราะว่า
ทำไมอะมด ไม่อินเหรอ ไม่รู้ ผู้ชายตัวแบบ
ไม่รู้ฉันชอบบ้านๆผู้ชายแบบ มันก็มีหลายแนว

ไม่จะกินก็กินไปเลยไม่ต้องเอาตาเอาจมูกมาชนกัน ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องแบบว่าอย่างเงี้ย มาดามไม่ กินไป
คุณ แบบว่าหันอย่างเงี้ยนะแล้วก็หันมาเจอกัน หันมา รำคาญ

อ๋อตีกัน ตายแล้วตายแล้ว เป็นแบบคู่แบบคู่วายแบบข้ามรุ่นหน่อย เออคู่วายครับ เจอกันกินกันไป มันต้องมานั่งมอง

ชื่อเรื่องไงตายแล้วแก้วทั้งคู่

ไม้เนี่ยไปดังที่เมืองจีนจริงจริงนะ

ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
อะไรอีกอะ อะไรคะ
อาทิตย์นี้พิธีกรคนหนึ่งก็ป่วย
พิธีกรคนหนึ่งก็จะแต่งงาน
แต่รถเมย์ควรจะหยุดสักแป๊บนึงเนี่ยแหละนางจะแต่งงาน ครับ

ครับโอ้โหช่องสี่บางพรม